พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศอีกหนึ่งจุด
ที่กองทัพอากาศก็มีการจัดพิธีรับศพของทหารกล้าทั้งสามนายอย่างสมเกียรติ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณรับพิพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากสนามบินบนหกดอนเมือง
ค่ะ กองทัพอากาศก็ได้ปูนบำเหน็จแปดขั้นพร้อมขอพระราชทานยศและเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่นายทหารทั้งสามนายที่เสียชีวิตจากเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกนะคะ
ขณะที่สื่อมวลชนยังคงเกาะติดเพื่อรอทำข่าวอย่างเนืองแน่น
กาศที่ท่าอากาศยานทหารสองกองบิน
ไปด้วยกองทัพสื่อมวลชนที่มารอทำข่าวพิธีรับศพ
นาวาอากาศตรีพสิทธิ์เต

ของกองทัพอากาศที่ประสบอุบัติเหตุตก
อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองและเขาวงตำบล
กองทัพอากาศได้ส่งเครื่องบินลำเลียงแบบ
เดินทางไปรับศพสามนายทหารพร้อมครอบครัว
ซึ่งคาดว่าจะเดินทางมาถึงกองบินหกแห่งนี้
เวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา
ซึ่งหลังจากที่ศพของทหารทั้งสามนายมาถึง
จะถูกนำไปที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อรอกำหนดการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
โดยเบื้องต้นนะคะจะนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
ด้านพลอากาศตรีพงศักดิ์เสมาชัยโฆษกกองทัพอากาศเปิดเผยว่า
พลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งผู้บัญชาการทหารอากาศ
ได้แสดงความเสียใจต่อครอบครัวและญาติของผู้เสียชีวิต
พร้อมมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จัดการเรื่องสิทธิกำลังพลให้แก่ญาติและครอบครัวของผู้เสียชีวิต
โดยกองทัพอากาศได้ปูนบำเน็ตพิเศษ แปด ขั้น
ขอพระราชทานยศและเครื่องราชอิสริยาภรณ์ดังต่อไปนี้
นาวาอากาศตรีพสิทธิ์เตชะเสนเป็นพลอากาศโท
เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย
เงินสงเคราะห์ข้าราชการเสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่จำนวน สามล้านเก้าพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด บาท
เรืออากาศเอกขออภัยค่ะเรืออากาศเอกอลงกรจันกระจ่างเป็นนาวาอากาศเอก
เครื่องราชอิสริยพรตริตาพรช้างเผือก
เงินสงเคราะห์ข้าราชการเสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่จำนวน สองล้านห้าแสนสามหมื่นสองพันแปดสิบสาม บาท
และพันจ่าอากาศเอกวิสุทธิ์พุทธรักษาเป็นพลอากาศตรี
เครื่องราชอิสริยาภรณ์จตุรภาพรมงกุฎไทย
เงินสงเคราะห์ข้าราชการเสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่จำนวน สองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาทค่ะ
ขณะที่กองทหารกองเกียรติยศนะคะบริเวณท่าอากาศยานสองกองบินหกดอนเมืองแห่งนี้
ก็อยู่ในระหว่างการซักซ้อมพิธีเพื่อรอรับศพสามนายทหาร
ซึ่งคาดว่าจะเดินทางมาถึงที่แห่งนี้ในเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ นาฬิกา
หากมีความเคลื่อนไหวจะรายงานเข้าไปให้รับทราบค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมืองค่ะ